เริ่มกันเลยนะครับเมื่อเช้าใครผ่านสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งมั่ง
คาดว่ารถคงติดหนึบเลยล่ะครับ ช่วงเวลาเร่งด่วนด้วยนะคะ
ใช่ฮะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับคุณผู้ชม
คือมีรถเนี่ยหลับในหลับในนะฮะแล้วไปชนรถยนต์
ไปชนรถเมย์มีผู้บาดเจ็บเนี่ยห้ารายด้วยกัน
คุณผู้ชมดูสภาพสิแล้วรถมันจะไม่ติดได้ยังไง
ตำรวจสนพระขนงไปเลยครับไปตรวจสอบเหตุรถ
มิซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนะเฉียวชนกับรถเก๋งเชฟโรเลตก่อน
แล้วก็พุ่งพุ่งไปไหนนี่พุ่งไปชนรถโดยสารประจำทาง
สายหนึ่งสามสองใครแถวนั้นเขารู้กันดีว่า วิ่งระหว่างการเคหะบางพลีกับพระโขนงอะนะ
จากนั้นก็เสียหลักครับไปชนกับเสาไฟฟ้าหักสองต้น
ที่ปากซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งที่ผมบอกเป็นถนนสุขุมวิทขาออกนะครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเลยนะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงไปแล้ว
นายอาคมและนางประกายธรรมคำสองคนนี้คือพี่ผู้ชายคนนี้เป็นคนขับรถเมย์
ส่วนอีกคนนึงก็เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารนะครับเล่าบอกว่า
ขณะนั้นเนี่ยนะ รถกำลังมุ่งหน้าไปแยกอุดมศุกร์
ขับมาจากด้านหลังลักษณะเหมือนเร่งเครื่อง
แล้วพอดูกระจกอ้าวสายไปสายมาด้วย จนทั้งคันนะนะ
รถเมย์เนี่ยต้องหันไปดูนะคนอยู่บนรถเมย์เนี่ย รถคันดังกล่าว
คุณผู้ชมขับแซงขวามาแล้วก็ไปชนกับรถเชฟโลเล็ตสีเงิน
ของเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดนี่นี่ฮะนอนอยู่บนเตียงเนี่ย
ของกรทมเนี่ยแล้วก็พุ่งชนรถเมย์แล้วพุ่งชนเสาไฟฟ้าเละเทะไปหมดครับ
ผู้โดยสารซึ่งเป็นผู้หญิงหนึ่งคนที่นั่งอยู่เบาะหน้านะครับเธอได้รับบาดเจ็บครับ
ยอมรับเลยหลับในจริงฮะ เดี๋ยวจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
ส่วนในรถเชฟโลเล็ตเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับ
นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ที่ผมบอกนะครับทำความสะอาดของกรุงเทพมหานครเนี่ย
ถูกรถชนอีกสองคนนะรวมมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เนี่ย
ไปตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็สารเสพติดส่วนสาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไปครับ